ต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องแล้วกันเรื่องนี้ดราม่าไม่จบสักทีคุณ

ราม่าวงการนางงามค่ะ วงจรเห็บหมาของคุณออนทิชยายังอยู่นะคะ
โพสต์ลงในโซเชียลค่ะแล้วก็มีคอมเมนต์ต่างมากมายเลยนะคะ
และที่สำคัญคุณคุณแก้มกวินตาเข้ามาคอมเมนต์ด้วยจ้า
แต่จริงแก้มกวินตาออกตัวแรงตั้งแต่ยังไม่ได้สตาร์ทอะไรเลยนะ
ใช่ค่ะมาดูกันหน่อยนะคะแต่ว่าใครจะมาอะไรก็
เพราะว่าสาวน้ำตาลประกาศชัดเลยว่าเข้าไปเคลียร์กระแสข่าวที่เกิดขึ้น
กับทางผู้จัดการกองประกวดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ซึ่งก็ไม่ได้รู้สึกติดค้างอะไรต่อกันเลย
พร้อมยืนยันด้วยนะคะว่าสามารถร่วมงานกันได้ค่ะ
กันปกติค่ะตานเองอะไม่รู้ว่าพี่ออนนะเขาหมายถึงใครแต่ตานเองก็ไม่ได้แบบรู้สึกกระทบหรือว่าอะไรยังไงก็เลยไม่ได้
เรื่องนี้นะคะเดี๋ยวรอคุณออนกลับมาแล้วเดี๋ยวต้องเคลียร์กันนะคะ

ฉันก็ว่ามันเล็กหน่อยนิดน้อยนะ
หลายคนมองว่าอาจจะทำให้เสียภาพลักษณ์นางงามนั้นนะคะเจ้าตัวแนะนำ
อยากจะให้มองเป็นงานศิลปะมากกว่า

เพราะว่าตอนประกวดอะโอ้เป็นยังไง

เซ็กซี่จะตายตอนนั้นน่ะ
ถามว่ามันเซ็กซี่ไหมมันก็มีบ้างแหละ

ทำให้คนมองว่าไม่เหมาะสมกับ

หนูใส่ชุดว่ายน้ำเขาเห็นกันทั่วโลกแล้ว
ไม่หรอกเขาก็มีเซฟตี้อยู่ค่ะ
เอาเถอะค่ะคุณขามาแพงมาดีขนาดนี้
ไม่ว่าจะจับใส่แฟชั่นเซ็ตไหนนะคุณ

ต้องบอกว่าเมื่อกี้แอบเห็นแฟชั่นเซ็ต

เธอต้องใช้ทักษะเบอร์ไหนถึงจะโพสต์ท่าได้แบบ

ต้อนรับซัมเมอร์ที่กำลังจะมาถึงนี้ด้วยนะคะ
ประเดิมด้วยน้ำตาลชะลิตาไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมค่ะ